มาดูเรื่องนี้ค่ะโอ้โหคลิปนี้คนเข้าชม
เกือบสองล้านครั้งแล้วนะคะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงค่ะ
เธอไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และเธอแพ้วัคซีนผมร่วง
เราเคยนำเสนอข่าวและคุณหมอก็ยืนยันว่าเออมันมีจริงๆ
ฉีดวัคซีนแล้วผมร่วงใช่ไหมคะผมร่วงเยอะมาก
ร่วงทุกวันต่อเนื่องห้าเดือนอะพี่อุ๋ย แต่เธอกำลังจะแต่งงาน โอ้โห
อีกเจ็ดวันจะวันงานแต่งงานแล้วอะจะทำยังไงดี
เธอก็เลยปรึกษาช่างผมช่างผมยอดเยี่ยมมาก

สวยงามมากจริงๆค่ะ เธอให้ดูภาพเปรียบเทียบด้วยนะคะ
ว่าที่ผมเธอร่วงเนี่ยผมเธอก็เลยบางอย่างที่เห็น
ปไปให้ช่างทำผมดูอีกเจ็ดวันจะถึงวันงานแต่งงานแล้ว
แล้วช่างทำผมก็เลยเตรียมมาพร้อมเลย
คือมิ้วดูข่าวนี้ตอนทำผมก่อนอ่านข่าวพอดีพี่อุ๋ย
ช่างทำผมของไทยรัฐทีวีอยู่กันเต็มห้องเลย
ทุกคนดูยังแบบโอ้โหช่างคนนี้เก่งจังเลยอะ

คลิปนี้คนดูเกือบสองล้านครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ทำให้เจ้าสาวน้ำตาซึม

ในวันสำคัญที่สุดวันแต่งงานของเธอ
นักข่าวของไทยรัฐประจำจังหวัดสุพรรณบุรี

คู่นี้เป็นคนที่เนรมิตความงามให้กับ
นางสาวการอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าสาว
คือตอนแรกก็จะตอนแรกจะติดกาวด้านหน้าก็แ ที่ผมร่วงจาก การฉีด วัคซีนค่ะ

คือก่อนรับงานเนี่ยขอดูรูปก่อน

จะแก้จุดต่างให้ยังไงได้บ้าง
พอถึงงานจริงก็รู้ว่า

หนักกว่ารูปที่ส่งให้อีกค่ะ

ตัวมาพร้อมอุปกรณ์พร้อม

ตัวช่างหน้าช่างผมเองก็ปลื้มใจ

ในงานแต่งงานของตัวเองเป็นวันสำคัญ
ช่างหน้าช่างผมบอกว่าก็ทำงานมาเจ็ดปี

ก็พยายามที่จะคุยกับช่างหน้าช่างผม

ช่วยได้ไหมจะทำยังไงได้บ้างไหม

ความที่เราวางแผนไว้

เจ้าบ่าวเขาจะคอยเปิดประตูตลอดเลยนะครับแบบ
ดูว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย
แล้วแล้วเราอะแต่งหน้าออกทางประตูห้องพอดี
แล้วก็จะสังสังเกตแววตาเจ้าบ่าวอะ

แล้วพอแต่งเสร็จอะเปิดประตูอะ
เจ้าบ่าวเขายิ้มแล้วเขาก็เหมือนมองตากัน

แล้วเรารู้สึกแบบเออเราตื้นตันใจอะไรอย่างเงี้ย
นี่ช่างเองก็ตื้นตันใจ

ผมไทยรัฐทีวีของเรายังมายืนดูหน้าจอเลยพี่อุ๋ยข่าวนี้

ดูแบบธรรมชาติเหมือนผมจริงเลย

นะคะแล้วก็ผมร่วงตลอดเลยทุกวันผมร่วงทุกวันนะคะห้าเดือนค่ะจนผมบางเห็นหนังศีรษะตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบ้างแล้วแต่ก็ยังบางอยู่เครียดมากไม่รู้จะทำผมทรงไหนดี
จะถึงวันแต่งงานจริงแล้วอะก็คือสามสิบเอ็ดตุลาคม
เธอเลยถ่ายรูปปรึกษาช่างว่าจะช่วยเธอได้ไหม
จะทำยังไงได้บ้างไหมสุดท้ายช่างเนรมิต
เธอเป็นเจ้าสาวแสนสวยนะคะคนในงานดูไม่ออกเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเคยผมร่วงช่างเองยังน้ำตาซึมเลย
พอเห็นฝีมือของตัวเองว่าเออฝีมือเนอะทำให้เจ้าสาวมีความสุขเนอะ
ช่างเองก็น้ำตาซึมไปด้วยน้ำตาซึมไปด้วยกันหมดเลย
เจ้าสาวช่างหน้าช่างผมนะคะคือค่าใช้จ่ายก็ราคาปกติ แปดพัน บาท
รวมแม่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวด้วยค่ะก็ต้องขอชมช่างว่าฝีมือเยี่ยมจริงๆนะคะ
นักข่าวของเรายังบอกเลยว่าคุยกับน้องการอะเวลาคุยกับนักข่าวด้วยนะ
สัมผัสได้เลยว่าเธอมีความสุขแล้วมีรอยยิ้มว่าเออเนี่ยมันคือความสุขของเธอในวันแต่งงานนะคะ
รู้สึกว่าเออเนียนมันเนียนมากมันไม่โป๊ะเลยคือแบบเออไม่น่าเชื่อว่าพี่เขาจะทำได้ขนาดนี้ค่ะ
คือที่ผ่านมาเห็นว่าตอนแรกก็แบบเครียดมากเพราะว่าไม่รู้จะทำผมทรงไหนด้วย
ใช่ค่ะก็ค่อนข้างเครียดก็ บางทีก็นอน นอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันใกล้จะถึงวันงานแล้วแต่มันก็ล่วงเรื่อยๆ
ก็คือมีแต่คนชมว่าสวยทุกคนเลยค่ะ ก็คือแบบก็ชมว่าเออช่างเก่งมากเนี้ยค่ะ
เหมือนเจ้าบ่าวเขาก็ลุ้นนะคะว่าแบบ เอ๊ะแบบเออจะแต่งออกมาเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย
หนูก็คอยถามเขาว่าเอ๊ะสวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบเออสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณพี่หนึ่งพี่ติ๊กนะคะ ที่ทำให้หนูมีความมั่นใจขึ้น แล้วก็ทำให้หนูแบบมีผมเหมือน
เหมือนเหมือนหนูไม่ได้ผมร่วงมาก่อนเลยเพราะว่ามันเนียนมากจริงๆ นี่นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องการและครอบครัวนะคะสำหรับงานแต่งงานที่งดงามจริงๆและชื่นชมช่างหน้าช่างผมด้วยนะคะฝีมือ เยี่ยมมาก เป็นการสร้างความสุข ครับอ่า สวยจริงๆสวยจริงๆ